คนตายรักจริง ไม่ปิ้นกลอกกลอกลิ้ง หญิง คนไหน
รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่
ยอมมอบใจ ไปให้
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน
องลอง แต่งงาน ดูก็ได้
เพื่อให้หายกังวล
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ใจพี่ใสผ่องแพ้ว เหมือนแก้ว ปน
มั่นใจ เถิดน้อง ไม่มองมน

ปักใต้
คนตายรักจริง ถ้าปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง
หญิงคนไหน
ให้หลวงปู่ทวด วัดช้างให้
ลงโทษได้ทันที